คุณผู้ชมครับตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่คือกลุ่มเด็กนักเรียนอาชีวะนะครับ
นับร้อยคนเมื่อสักครู่นี้เพิ่งจะล้อมรถนะครับ
เป็นรถเครื่องเสียงที่มีการปราศัยกันเมื่อสักครู่แล้วก็ล้อมรถตั้งแต่สี่แยกราชประสงค์นะครับ
เดินมาแยกประตูน้ำเลี้ยวขวามาที่ถนนเพชรบุรีแล้วก็เดินตรงมาบริเวณทางด่วน
แล้วก็ส่งรถเครื่องเสียงนะครับขึ้นทางด่วนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่ต้องทำแบบนี้เด็กกลุ่มอาชีวะบอกว่าเพื่อรักษารถเครื่องเสียงนี้เอาไว้
เพื่อไม่ให้ทางตำรวจเนี่ยยึดไปนะครับก็เลยต้องมีการเดินตั้งแต่สี่แยกรา
ประสงค์มาถึงบนบริเวณทางด่วนแล้วก็ส่งขึ้นทางด่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กลุ่มรัศดรหกสามใช่ไหมฮะในช่วงการชุมนุม ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยขับรถเดินกันกลับแล้วนะครับ
ก็ไม่มีอะไรผิดแปลกไปจากที่ประกาศทิ้งท้ายกันไว้ก็คือพรุ่งนี้จะไปที่สามย่านแล้วก็เดินไปต่อที่สถานทูตเยอรมันใช่ไหมครับ
ก็จะรวมกลุ่มทุกกลุ่มนะครับที่เคยมีการประกาศไว้รวมถึงกลุ่มคณะราษฎรนำโดยไผ่ด้วยนะครับ
พรุ่งนี้ก็จะไปรวมตัวกันที่สามย่าน
แล้วก็จะเดินไปที่สถานทูตเยอรมันพรุ่งนี้ครับ
ก็เวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ